เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของสาวใหญ่สายมู
ไปดูกันหน่อยคือคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาถูกโจรขโมยกระเป๋าไป
แล้วในนั้นเนี่ยมีสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่สามสิบใบ สามสิบใบที่เธอซื้อมา
ที่สำคัญถูกสลากสองตัวเลขท้ายด้วย
คือเจ้าของดีใจรู้ว่าตัวเองถูกรางวัล
แต่ก็เสียใจเพราะว่าถูกขโมยกระเป๋าไปแล้ว แต่ว่าเสียใจอยู่ไม่นานนะคะสามวันถัดมาตำรวจจับโจรได้ สลักอยู่ครบแบบนี้เลยค่ะเอามาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูเลยนะคะถือว่าเป็นเรื่องสุดเหลือเชื่ออ๋อ
ที่เกิดขึ้นกับเจ้าของร้านขายโลงศพที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นางหนูเพียรภูลสวัสดิ์อายุห้าสิบสี่ปีคนนี้แหละ
นำสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ สิบหก ตุลาคม สิบสาม ใบ
ซึ่งถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวมาโชว์ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
คือเขาซื้อมาสามสิบใบแล้วก็ถูกสิบสามใบ
ก่อนหน้านี้ค่ะตัวเขาต้องนั่งเศร้าเลยนะเพราะว่าถูกขโมยกระเป๋าไป
หนึ่งในนั้นก็มีสลากชุดนี้เนี่ยรวมอยู่ด้วยค่ะ
นางหนูเพียรเล่าว่าวันเกิดเหตุเขานอนหลับที่ม้านั่ง
แล้วก็วางกระเป๋าสะพายเอาไว้ใกล้เอาเสื้อคุมปิดเอาไว้
แต่ว่าคนร้ายก็ย่องเข้ามาในร้านแล้วก็หยิบกระเป๋าไป
ภายในมีเงินสด สี่หมื่น บาทสร้อยทองหนึ่งบาทแล้วก็เลี่ยมพระเลี่ยมทองในสี่องค์
สลากเลขท้ายหนึ่งห้าเนี่ยแล้วก็ห้าห้าเนี่ยรวมทั้งหมดสามสิบใบ
แต่ก็ไม่รู้ว่าบูชาของดีหรือเปล่า
เพราะว่าถัดมาไม่นานตำรวจแจ้งว่าจับคนร้ายได้แล้ว

ส่วนสลากคนร้ายเนี่ยบอกว่าทิ้งไปแล้ว
แต่ตัวเขาเองเนี่ยมั่นใจนะคะว่าสลากยังคงอยู่
ก็เลยเกลี้ยกล่อมจนคนร้ายเนี่ยคืนมาให้ครบทั้งสิบสามใบที่ถูก

คุณอยากรู้ไหมว่าพี่เขาดวงดีหรือว่ามีอะไร
คุณผู้ชมกำลังจะอยากรู้แล้วว่าทำยังไง
เพราะไม่ใช่แค่สลากหายแล้วได้คืนเท่านั้นนะ
พี่เขายังถูกรางวัลเกือบทุกงวดด้วยนะ
คือคุณพี่หนูเพียรเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนเล่นของ

ราะว่าเขาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะคุณ
ทั้งพญานาคกุมารไข่เจดีปี่เซียะลูกแก้วพญานาควัดคำชะโนดรวมทั้งสวมใส่นาคบ่วงบาทที่บูชาต่อมาจากคุณเฟียวฟ้าว
คุณเฟี้ยวฟ้าวนี่เขาก็บูชาพญานาคเหมือนกัน
ใช่ที่สำคัญสำหรับคนที่บูชาพญานาคถือว่าช่วงนี้เป็นเวลาขุมทรัพย์เปิด
เพราะว่าพญานาคเนี่ยออกมาจำศีลออกจากจำศีลในช่วงฤดูเข้าพรรษา
เขาก็เลยเชื่อว่าที่โชคดีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งนี้ด้วย
ได้รางวัลแล้วก็ยังถูกขโมยไปก็ยังได้กลับคืนมาด้วย โอ้